ว่าจะเป็นยังไงแล้วก็ติดตามได้กับทางไทยรัฐทีวีจะทำการถ่ายทอดสดอย่างแน่นอนนะครับ
รายการนี้วันนี้ก็มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ
กับการแข่งขันในรายการนี้เดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับ

นายกสมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ซึ่งท่านก็กล่าวว่านี่ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทยนะครับ

ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้ไทยเราเป็นเจ้าภาพด้วยแน่นอนมีเป้าหมายเดียวเท่านั้น

แม้ว่ารายการนี้ก็จะมีทั้งญี่ปุ่นเกาหลีใต้แล้วก็จีนเนี่ย
แล้วก็รวมไปถึงผู้เล่นเนี่ยบางชาติเขาก็ประกาศรายชื่อออกมาแล้ว
โดยเฉพาะเกาหลีใต้ญี่ปุ่นด้วยนะฮะ

แต่ก็จะเป็นชุดเยาวชนแล้วก็เป็นชุดอนาคตของพวกเขา

ใช่ผสมแล้วก็จะเป็นการเตรียมตัวเอาไว้แหละสำหรับโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ที่ประเทศญี่ปุ่น
แต่จริงก็แน่นอนเอาเยาวชนมาเนี่ยเพราะว่าพวกตัวชุดหลักเนี่ยเขาจะไปแข่งขันวอเล็กบอลหญิงชิงแชมป์โลกต่อ

พูดกันตรงๆก็คือรายการนี้ก็ ตั้งเป้าหมายกันไว้ว่าเราคงจะต้องชนะเลิศให้ได้นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ
จากที่เราเคยชนะเลิศมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ
ในส่วนของแต่จริงๆแล้วเนี่ยรายการนี้อย่างที่ได้เรียนไป เราคงจะใช้สำหรับเป็นเวทีสำหรับการแข่งขันเพื่อศักดิ์ศรีด้วยนะครับ
ในขณะเดียวกันก็จะเป็นการ ใช้เวทีนี้สำหรับการทดสอบหรือว่าการซ้อมใหญ่ของทีมชาติชุดใหญ่เราที่จะไปร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลกที่ญี่ปุ่นนะครับ
แต่นายกพูดนี่เล่นเพื่อเป็นแชมป์แล้วก็เอาจริงเอาจริง ชุดใหญ่ชุดใหญ่เป็นหลักแน่นอน

ว่าหลายคนอย่างที่เราคุยกันว่าถ้าปีนี้เป็นปีสุดท้ายจริงอย่างที่เขาพูดคุยกัน
แม้ว่าจะมีกระแสว่าอาจจะเปลี่ยนรูปแบบการแข่งขันแต่อาจจะใช้รายการนี้ยังคงอยู่ เดี๋ยวก็คุยกันแต่ที่แน่เนี่ยพวกที่เขาจะเลิกเล่น อืม
ทีมก่อนไปแข่งขันชิงแชมป์โลก ซึ่งจะได้ทดสอบแล้วก็พัฒนาระบบทีม ก็ตั้งเป้าจะเข้ารอบ สี่ ทีมตามมาตรฐานในทวีปเอเชียครับ ตอนนี้กำลังพิจารณาอยู่นะครับ
ในเรื่องของในสัดส่วนของนักกีฬาเอง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาการเช็คจากอาการบาดเจ็บ

ในเรื่องของการที่จะเตรียมเทียมไปสู่การแข่งขันชิงแชมป์โลก
ก็สำหรับนักตบลูกยางสาวไทยนะครับจะเดินทางไปยังจังหวัดนครราชสีมาในวันศุกร์ที่ สิบสี่ กันยายนนี้
ส่วนทวนาเมนต์จะเริ่มในวันที่สิบหกนะครับ มาดูเรื่องของระบบการแข่งขันหน่อยนะครับ
ครั้งนี้เนี่ยแน่นอนเรื่องของระบบการแข่งขันก็มีการวางสายกันใหม่เรื่องของการจัดอันดับนะครับ
เอาทีมท็อปเนี่ยมาเจอกันตั้งแต่ในรอบแรกเลย สนุกแน่นอน ครับ ก็เป็นรูปแบบนะครับ
ที่เขาจัดขึ้นมาโดย เอ บี ซี เนี่ยเขาก็เริ่มใช้กันมาตั้งแต่ต้นปีถูกไหม ถูกต้องครับ
ก็เป็นไงบ้างครับก็เดิมทีนะครับเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันกับ เอ วี ซี ครับนะฮะ
จะเป็นการคัดเอาสี่ทีมไปแข่งขันวอเล็กบอลหญิงเวิลด์กลางปีแต่นั่นคือรูปแบบเก่าไง
แล้วก็ไม่ได้โคต้าอะไรเพิ่มเติมแล้วก็เลยถูกมองว่าลดความสำคัญลงไป
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับรูปแบบการแข่งขันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกัน
เดี๋ยวต้องติดตามข่าวกันต่อนะครับแล้วก็เดิมทีกับการแข่งขัน
มาแข่งขันกัน หนึ่งถึงแปด นะครับแต่ครั้งนี้มากกว่าครั้งก่อนๆก็คือมีมา สิบ ทีม
ระบบการแข่งขันก็เปลี่ยนไปก็คือในการจับแบ่งกลุ่ม
จากการแข่งขันวอเล็กบอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย
แล้วก็มีเกาหลีใต้รวมไปถึงไทยที่เป็นรองแชมป์ในครั้งล่าสุดนะครับ
คว้าแชมป์รายการนี้มากสุด สี่ ครั้ง ส่วนไทยคว้าแชมป์มา หนึ่ง ครั้งในปี สองพันสิบสอง ที่คาซัคสถาน
ซึ่งปี สองพันสิบแปด ไทยก็ถือว่ามีโอกาสสูงนะฮะที่จะคว้าแชมป์ต่อหน้าแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยที่โคราชนะ
ก็เน้นย้ำนะครับโปรแกรมการแข่งขันเนี่ย สิบหกถึงยี่สิบสาม กันยายนนี้นะครับ
สดจากจังหวัดนครราชศรีมาสำหรับรายการนี้
เกมแรกเราเจอกับเกาหลีใต้ สิบเจ็ด กันยายนนะครับ หกโมงยี่สิบนาทีแล้วก็ เจอกับทางญี่ปุ่น สิบแปด กันยายนในเวลาเดียวกันนะครับ